ขอบคุณทุกคนครับ

ให้โอกาสพูดอีกทีเอาแบบคนสมุยเขาพูดกัน

มุยเกาะมุยเกาะมุยเกาะมุยนี่คือเกาะสมุยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเมื่อกี้มีแม่คุณชนะอยู่ในงานไหมคะ

ของอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนะจ๊ะ
นอกจากทำบุญแล้วเนี่ยเขามีการจัดการแข่ง
กีฬาพื้นบ้านประเภทต่างให้ร่วมสนุกกันด้วย
เป็นการสืบทอดนะจ๊ะเริ่มกันที่กีฬาแรกเลย
แข่งขันเก็บมะพร้าวเก็บพร้าวนั้นตามวิถีของชาวสมุยเลย
แล้วเขาจะแข่งกันโดยใช้ไม้ที่มันมีปลายเหล็กแหลม
ทีมไหนโยนลงมากที่สุดชนะค่ะ

ไม่ง่ายนะคุณเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอันนี้แหละสีสันเลย

และกีฬาต่อไปบอกเลยสนุกสนานไม่แพ้กันก็คือการแข่งขันกอบสมบัติ

ต้องเอามือกรอบก็คือโกยแป้งนะคะ
แล้วส่งไปต่อถึงคนด้านหลังจนถึงคนสุดท้าย
แม่ผมน่าจะสีเหลืองนี่แหละตาขาวเต็มไปหมดเลย
ทีมไหนเนี่ยนะเหลือแป้งที่มากที่สุดเนี่ยเป็นทีมที่ชนะ
บอกเลยกีฬานี้กองเชียร์มันมาก
เชียร์จนเหนื่อยเลยเพราะว่าแต่ละคนผมขาวหน้าขาวกันไปหมด
และก็ยังมีการแข่งขันพายเรือชักเกยอร์ด้วย
แล้วก็มีมวยทะเลด้วยสนุกสนานมาก

เพราะยังมีการแข่งขันที่เป็นไฮไลท์เด็ดของงานด้วย
คืออะไรไปดู
ขูดไปขูดแบบไม่มีใครยอมใคร
ไฮไลท์ที่ว่าเด็ดก็คือการแข่งขันขูดมะพร้าวนี่แหละค่ะ
ผู้แข่งขันเนี่ยคือคือคือในอำเภอค่ะ
ในอำเภอกเกาะสมุยค่ะ
เนี่ยคนเสื้อเสื้อกล้ามอะค่ะ
แต่ดูวงแขนดูกล้ามแล้วน่าจะชนะอยู่นะ

ทั้งสองฝ่ายต้องขูดมะพร้าวตามเวลาที่กำหนดไว้
ขูดแล้วชั่งน้ำหนักได้มากกว่ากันจะเป็นฝ่ายชนะไป

บรรดากองเชียร์แต่ละฝ่ายโอ้ส่งเสียงเชียร์กันสนุกสนานผลการแข่งขันทั้งสองฝ่ายขูดมะพร้าวได้ แปดขีดเท่ากันเลยค่ะ
เสมอพอดีเป๊ะ ใช่ค่ะ
นี้ ลูกมะพร้าวทองคำนี่คือถ้วยรางวัล
เอาไปขูดมะพร้าวต่อที่บ้าน

แม่ผมกำลังกวนกะละแมอยู่แน่เลย

เพราะว่าแม่ผมได้ตำแหน่งมานะ

มีโอกาสไปมุ้ยกันนะคะ